ท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะฮะว่าแม่คือหึงหวงแล้วถึงขั้นไปยิงเขาตายนะความจริงของอย่างนี้ต้องทำใจอย่างเดียวนะค่ะ
อืม คืนที่ผ่านมาครับ ประมาณสี่ทุ่มกว่าๆนะครับผู้ชายคนหนึ่งถูกยิง จนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะฮะริมถนนสายเบญจมะน้ำแคบตำบลนาทรายอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้ที่ถูกยิงเนี่ยคือนายพีรพัฒน์ โลกพิบาลหรือว่าฟิล์มอายุยี่สิบสามปีนะครับถูกยิงด้วยปืนเก้ามมกระสุนเข้ากกหูซ้ายฝังในสองนัดบาดเจ็บสาหัส สุดท้ายเขาเสียชีวิต
คนที่ก่อเหตุซ้ายมือนะฮะชื่อนิติพงศ์หรือว่าหนึ่ง นิติพงศ์ธัญกิจอายุยี่สิบหกปี นี่นะครับ ในที่เกิดเหตุเนี่ย มีนางสาวแนนอายุยี่สิบห้าปีเป็นเพื่อนสนิทของฟิล์มผู้ตายอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยแล้วก็จักรยานยนต์คันเมื่อสักครู่นี้ แนนนี่ร้องไห้นะฮะตลอดเวลามีบาดแผลถลอกที่แขนกับขาเนื่องจากซ้อนท้ายจักรยานยนต์มากับผู้ตาย แล้วรถเนี่ยล้มคว่ำ
หลังจากที่ผู้ตายเนี่ยถูกยิงนะฮะ นี่นะครับ คือปลอกกระสุนเก้ามมนี่มีตกอยู่สองปลอกในที่เกิดเหตุนะครับมีหัวกระสุนหนึ่งหัวติดที่หมวกแก๊ปสีดำของฟิล์มที่เสียชีวิตด้วย แนนบอกว่าคนก่อเหตุคือนายนิติพงศ์หรือว่าในหนึ่ง วัยยี่สิบหกปีเป็นอดีตสามีของเธอ เพิ่งเลิกกันได้แค่สิบวัน หลังก่อเหตุหนึ่งในขี่จักรยานยนต์
เขาเป็นพนักงานของรีสอร์ทแห่งหนึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตร ก่อนเกิดเหตุฟิล์มอะที่เป็นเพื่อนสนิทกับเธอเนี่ยขี่จักรยานยนต์ออกจากรีสอร์ทที่ทำงาน เธอก็ขอซ้อนท้ายมาด้วยเพื่อจะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ ขี่รถมาถึงจุดเกิดเหตุมาเจอในหนึ่งอดีตสามีของเธอพอดีขี่จักรยานยนต์ไล่ตามมา ในหนึ่งนี่ขี่รถตามประ
บแล้วแซงซ้ายแล้วชักปืนมายิงที่ศีรษะของฟิล์มไปสองนัด ต่อหน้าต่อตาเธอนะครับเพราะเธอซ้อนท้ายอยู่นะครับ พอฟิล์มถูกยิงจักรยานยนต์ก็ล้ม นี่เธอเองก็บาดเจ็บ ส่วนในหนึ่งนี่ขี่จักรยานยนต์หนีหายไปกับความมืด โอ้โห ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะฮะสี่ทุ่มกว่า
ล่าสุดช่วงสายวันนี้ในหนึ่งคนก่อเหตุ
ไปมอบตัวกับตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ให้พ่อพามามอบตัว
พ่อเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
แล้วก็มีกำนันกับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ด้วยพามามอบตัว
นี่ในหนึ่งนะฮะคือในหนึ่งนี่เขาอ้างว่า
เขาทำไปเพราะไม่ได้ตั้งใจ ยิงหัวไปสองนัดบอกไม่ได้ตั้งใจ ค่ะ
ยิงหัวเขาด้วยความไม่ตั้งใจมันมีอยู่จริงเหรอคะ
ขี่รถไล่ตามแล้วประกบแซงขึ้นด้านซ้าย
แล้ว ชักปืน มายิงนี่บอกอารมณ์ชั่ววูบโดยไม่ตั้งใจ
ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
หนึ่งเนี่ยอ้างว่าก่อนหน้านี้เขาคบหาอยู่กินกับแนน
จนมีลูกด้วยกันแล้วเพิ่งเลิกกันไป
อยู่ดีแนนเนี่ย ไปคบผู้ชายคนใหม่
ซึ่งในหนึ่งบอกก็คือฟิล์มผู้ตาย
เมื่อคืนนี้ขี่จักรยานยนต์อยู่บังเอิญเจอฟิล์มเนี่ยขี่จักรยานยนต์
แล้วมีแนนอดีตภรรยาเนี่ยซ้อนท้ายมาด้วยความหึงหวง
ก็ขี่รถไล่ตามแล้วใช้ปืนเนี่ยจ่อยิงใส่ทันที
โอ้โหพอยิงเขาเสร็จก็ขี่รถหลบหนีไป
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเอาไปทิ้งคลองอุตภัว
ซึ่งอยู่รอยต่อระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอท่าสารา
นี่ฮะตำรวจก็เลยคุมตัวในหนึ่งเนี่ย
งมหาอาวุธปืนนะครับ
งมอยู่ชั่วโมงกว่าไม่เจอนะฮะ

ต้องคุมตัวกลับมาที่สพเมืองนครศรีธรรมราชครับ
บอกไม่ได้ตั้งใจอารมณ์ชั่ววูบ

คือต่อให้เขาคบหาเป็นแฟนกันจริง

ว่าเลิกกันไปจะใครเลิกกับใครก็แล้วแต่เนี่ย

แล้วที่สำคัญคือกรณีนี้เนี่ย

พ่อของฟิล์มบอกลูกชายผมไม่ได้เป็นแฟนกับแนนนะ

ลูกชายเนี่ยกับแนนเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกัน

มาบอกให้ลูกชายของของพ่อเนี่ยก็คือฟิล์มเนี่ย
ช่วยขี่รถพาไปซื้อของหน่อย
เชื่อว่าในหนึ่งเนี่ยเข้าใจผิดไปเอง เรานึกไม่ออกเลยตอนซ้ายไปเขาอยู่พื้นนะ
ไม่ได้ตั้งใจมันยิงหัวสองนัด

ก็คงพลุนทั้งร่างไปเลยละมั้งคะ